ตอนนี้นะคะนอกจากดูเอวพริ้วของพี่เวียไปแล้วนะคะเรามีอีกหนึ่งสาวค่ะเป็นนักร้องสาวเอวบางนะคะ
เชื่อว่าถ้าร้องเพลงนี้นะคะหลายคนนึกออกอย่างแน่นอนค่ะ

โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งเพลงใครคะ เออเพลงของพี่แคทริยาแต่ถ้าร้องมาแบบนี้มันต้องไม่ต้องมี
ขอท่าครบสูตรน้องปัดจัดไปค่ะสามสี่โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งอ๋อยคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันมาตั้งนาน อ่า

ไม่ใช่ร้องเพลงแบบนี้รู้อายุกันเลยนะคะ

ใช่ค่ะพูดถึงเพลงพี่แคทแบบนี้นะคะเราจะพูดเรื่องนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมดูสิคะนี่คือภาพล่าสุดของพี่แคท

เสื้อตัวนี้นะคะพี่แคทเล่าว่าเป็นเสื้อที่ใช้ในการโชว์อัลบั้มแรกของเธอ
และกางเกงนะคะก็เป็นกางเกงเป็นกางเกงตัวเก่า
ที่เคยใช้ถ่ายโฆษณาฟังพศดีนะคะ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
วันนี้พี่แคทหยิบมาใส่อีกครั้งนะคะ
เรียกว่าปังไม่ไหวค่ะยังใส่ได้นะคะ
แถมยังสวยเป๊ะเซ็กซี่สุดค่ะ
คนที่เห็นคลิปนี้นะคะก็โอ้โหพากันพาเรทนะคะ
มายกมือกราบแม่เลยค่ะใต้คอมเมนต์กันรัวนะคะ
คือดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะพี่ออย
แล้วมีแบบภาพเปรียบทงเปรียบเทียบให้ดูไหมสมัยก่อนอะ
รอดูนี่เลยค่ะเราเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะ
ดูภาพนะคะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ
ต่างกันตรงไหนคะเอาปากกามาวงค่ะหาแทบไม่เจอนะคะ
เรียกได้ว่าพี่แคทคือต้นตำรับของสาวเอวบางบ้านเราตัวจริงค่ะ
แน่นอนนะคะว่าพี่แคทเนี่ยถือได้ว่าเป็นตำนานนะคะ
ขนาดไม่แปลกใจเลยค่ะที่รุ่นน้องทั้งในและนอกวงการนะคะ
จะยกให้เป็นขวัญใจนะคะ
ก็แดนไม่แพ้พี่แคทเลยนะคะก็เป็นอีกคนค่ะที่ชื่นชอบพี่แคทเหมือนกันค่ะ
และเมื่อเธอได้โอกาสร่วมงานกับเจ้าแม่ขาแดนรุ่นพี่แบบนี้นะคะ
ก็ไม่พลาดค่ะแบบขอแบบแบตเทิร์นสักหน่อยค่ะ
จะโอเคนะคะขนาดไหนนะคะไปลองชมคลิปกันค่ะ
เป็นไงคะเชอรี่ เออใครก็เต้นได้เนาะ ร้องได้เต้นได้เพลงนี้
เพลงฮิตเพลงดังแล้วก็ดูตามภาพเลยนะคะ
เมื่อสายแดนสองรุ่นมาเจอกันค่ะก็ไฟลุกไปเลยสิคะ
พี่แคทเนี่ยคือตำนานแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเธอมาโดยตลอดนะคะ
ทุกวันนี้ไปงานร้องเพลงนะคะก็ยังเลือกเพลงพี่แคทเนี่ยมาร้องเหมือนเดิม
ไม่คิดเลยนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มาทำงานด้วยกัน
หนูจะเป็นติ่งแม่ตลอดไปอ่าแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่า
เพลงต่อไปเพลงผีเสื้อราตีนะคะอ้าวรอชม
คือเพลงเขาดังทุกเพลงจริงนะคือเวลาเข้าคาราโอเกะทุกครั้งเราต้องเลือกเพลงนี้
เพลงนี้มาร้องมาเต้นกันถูกไหมน้องปาด ใช่ค่ะหนูเลือกเลยนะคะสองสาม